สัปดาห์นี้ไปจนถึงสัปดาห์หน้านะคะ

คุณผู้ชมที่จะสามารถสำรองน้ำกักเก็บเอาไว้ใช้นะคะ

ไปตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคกันค่ะ

ฝนตกร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
ในขณะที่ภาคอีสานฝนลดน้อยลงเล็กน้อยนะคะ

ส่วนตะวันออกฝนตกเยอะกว่านะคะ

ขณะที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ

ชาวเรือต้องระมัดระวังในการเดินเรือนะคะ

ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลของเราค่ะ
มีฝนฟ้าขนองค่อนข้างเยอะค่ะคุณผู้ชม
ไปไหนมาไหนต้องวางแผนการเดินทางล่วงหน้ากันด้วยค่ะ
เราไปดูภาพของสายรุ้งนะคะ
ที่ทอดยาวสองฝั่งแม่น้ำนะคะ
เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของผู้ที่พบเห็นนะคะ
ก็คือฝั่งหนึ่งอยู่ที่เมืองเซินเจิ้นของจีน